สำหรับความคืบหน้าในคดีของครูจอมทรัพย์
ตอนนี้ทางตำรวจมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ให้กับพยานปากสำคัญที่ร่วมกันให้การเท็จในคดีนี้

เป็นคนที่เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยล่ะ
ในการระดมเงินทุนช่วยเหลือครูจอมทรัพย
ตอนนี้ก็เข้าให้ปากคำแล้วนะคะ
นายนัชพลสุพัฒนาหรือว่ามาร์คพิษบู
เดินทางเข้าให้ปากคำกับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

ที่ถูกพนักงานสอบสวนออกหมายเรียก
ฐานเรียรายเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ซึ่งนายนัชพลหรือว่ามาพิษบูก็มีสีหน้าเรียบเฉย
แล้วก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลแต่อย่างใดนะคะ

พิษบูให้การบอกว่ารู้ข้อมูลจากสื่อว่าครูจอมทรัพย์ตกเป็นแพ้
ก็เลยตั้งใจระดมทุนเพื่อช่วยเหลือ
เพราะตอนนั้นคิดว่าครูจอมทรัพย์ตกเป็นเหยื่อจริง
ก็ได้เงินมาประมาณ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ

ส่วนรอบที่สองอีกเก้าแสนบาท
ซึ่งครูจอมทรัพย์ได้ใช้เงินในการดำเนินการต่าง
พอคราวหลังเนี่ยมารู้ว่า
ตกลงแล้วครูจอมทรัพย์ไม่ได้เป็นแพ้

ก็โทรไปต่อว่าครูจอมทรัพย์และนายสุริยานวลเจริญ

ไม่รู้จริงว่าครูจอมทรัพย์เอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างแกะรอยนะคะว่า
เงินที่ได้ไปเนี่ยเอาไปจ้างคนรับผิด
เอาไปให้กับผู้ร่วมขบวนการคนอื่นด้วยหรือเปล่า

รับบริจาคที่นำมาให้ตำรวจตรวจสอบ
เรื่องต้นก็พบว่ามีผู้โอนเงินบริจาคมาหลายรายนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ตอนนี้ก็ประชุมเร่งรัดดำเนินคดีกับขบวนการรับจ้างทำผิด

มีการแจ้งข้อหานักกับนายนิรันดิแสนเมืองโคตร

ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ความเท็จต่อสารรวมถึงข้อหาซ่องโจรด้วย
ซึ่งก็เป็นฐานความผิดร่วมกับครูจอมทรัพย์และครูอ๋องค่ะ
เพราะว่าไปเจอหลักฐานเชื่อมโยงว่าเคยมาให้การกับตำรวจ

ก่อนที่จะมีการรื้อฟื้นคดี
พนักงานสอบสวนตอนหกโมงเย็นแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีการควบคุมตัว
จากนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหากับพยานสำคัญอีกสามคนค่ะ
นั่นก็คือนางทัศนีหานพยักษ์นางทองเรศวงศรีชา
คนนี้เคยให้การว่าเห็นตอนเกิดเหตุ
แล้วก็เห็นว่าคนที่ขับเนี่ยเป็นผู้ชาย

อีกหนึ่งคนก็คือนางรจนาจันทรัฐ

คนนี้เคยออกมาให้การช่วยเหลือในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ความต่อสารก็ถือว่าเข้าข่ายร่วมกันสร้างพยานเท็จด้วย
เมืองต้นแจ้งข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ความเท็จต่อสารแล้วก็ซ่องโจรด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้ทำหนังสือเชิญมาสอบข้อเท็จจริง

กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นแล้ว

หรือให้การช่วยเหลือนอกเหนืออำนาจหน้าที่

ก็จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันค่ะ